สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

ผมไม่เคยพูดคำว่าสดใหม่เลยนะ

เพราะพี่หนุ่มให้เยอะไง มันจะเยอะ

อย่ามาอีตัวดีเลยรู้เรื่องหมดทุกนี้เลย

ถ้าจันทร์ถึงพระรหัสนะฮะก็หลังเดินหน้าประเทศไทย

ต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยทางเหนือมีเฮ

ใช่เพราะว่าฝนน้อยลงมากเลย

เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ว่าภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
ยังมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณฝนน้อย
ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
แล้วก็ฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ไว้ด้วย
สำหรับกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
มีฝนมากกว่าเมื่อวานแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
นี่ในขณะนี้ก็ยังมีตกกันอยู่แน่นอน
ภาคเหนือเนี่ยมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ
แต่กลับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ก็ส่วนมากเป็นบริเวณจังหวัดแม่ฮองซ้อน
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัย
พิศนุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรชบูรณ์
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆบางส่วน
นะคะแล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่

จังหวัดชายภูมินครราชศรีมาสุรินบุรีรำศรีสะเกด

ส่วนภาคกลางก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งณบริเวณกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็นครปฐมค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กันเลยทีเดียว
แล้วก็มีฝนตกหนักนะฮะบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ภาคใต้บ้าง ฝั่งตะวันออกนะ ก็มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี แล้วก็นครศรีธรรมราช
ส่วนภาคใต้ลงไปเอาเป็นใต้แบบตกเลยนะ ก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบเยอะหน่อยนะ
แล้วก็มีฝนฟ้าตกหนักอันนี้ก็จะดีนะ
น้ำในเขื่อนบางทีอาจจะได้แบบว่ามีสักที
บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กะบี่

หนักมากร้อยละแปดสิบของพื้นที่กันเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือปริมณฑล
ก็ตกกันอยู่นี่ก็ตกอยู่นี่
ใช่ไปปล่อยอยู่ตอนนี้

อีกหนึ่งข่าวค่ะก็เตือนบรรดาผู้ปกครอง
ที่มีลูกเด็กอย่างนี้อย่างเช่นพี่หนุ่มอย่างนี้
เวลาขึ้นรถแล้วแบบพาลูกไปใส่ในรถ
เราได้ยินข่าวนี้กันบ่อยมากคุณผู้ชม
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่าน ชนบุรีนะคะบางแสนครับ
หมายเลขทะเบียนขอไข่รอเรือ เก้าเจ็ดสองศูนย์ ชลบุรี
ก็มีคุณแม่ยืนอยู่ข้างรถในอาการที่ตกใจมาก
แล้วก็มีประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามเข้าไปช่วยเหลือเด็กชาย
ก็คือเป็นลูกชายของเขาวัยหนึ่งปีกับสามเดือน
ติดอยู่ภายในรถยนต์ค่ะโดยคุณแม่ของเด็กชายเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
ตนเองไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าหลังจากนั้นก็กลับมาที่รถ

แล้วก็เอากุญแจเสียบไปที่ช่องสตาร์ท
จากนั้นก็เอาลูกชายของตัวเองไปนั่งที่เบาะหลัง
เสร็จตัวเองก็เดินเอาของไปเก็บ
หลังจากเคี่ยวของไปเจ็บขณะนั้นประตูรถก็เกิดล็อกขึ้นมาซะอย่างนั้น

ไม่รู้ลูกชายไปโดนหรืออะไรหรือเปล่าแต่ล็อก
เสร็จก็พยายามขอความช่วยเหลือจากรอปภแล้วก็ประชาชนที่อยู่ตรงนั้น
มีพลเมืองดีก็พยายามหาวิธีเปิดไม่สำเร็จค่ะ
จนกระทั่ง สิบ นาทีผ่านไปเด็กเริ่มร้องไห้ อาเจียนขาดอากาศหายใจ
ถึงขั้นนั้นเลยก็เลยรีบขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย
แล้วก็ตัดสินใจว่าทุบกระจกรถแล้วก็สามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้

ก็อันตรายมากบางทีไม่รู้ว่าแบบปิดปุ๊บแล้วระบบล็อกมันแบบมันล็อกของมันเอง
อะไรแบบเนี้ยหนึ่งขวบสามเดือนเองเด็กมากคุณแม่เขาก็บอกว่าเขาก็แบบ
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรที่จะคาดไม่ถึงเกิดขึ้น

บางทีพวกล็อกอัตโนมัตินี้ก็มันก็ไว้ใจไม่ค่อยได้

ผมว่างั้นก็ต้องเอาเอาลูกเนี่ยมา
มาไว้กับตัวก่อนใช่ไหม
บางทีมันต้องเก็บ ข้าวเก็บ ของอะ สิ ขน ของไง

หรืออันนี้คืออาจจะแบบปิดแล้วไม่ได้สตาร์ทไว้ด้วย รถอย่างนี้มัน

ครั้งที่เอามายูขึ้นรถนะของผมเนี่ยนะฮะ
ผมจะไม่มีการปิดประตูเลย

ก็ต้องเปิดประตูเปิดเลยเปิดไว้เลย

ไม่คือถ้าแบบไปนั้นก็คือจะต้องแง้มไว้คือไม่ให้ปิด
มันอันตรายเพราะเกิดมันล็อกอะไรขึ้นมาเพราะนี่เขาไม่ได้เอากุญแจออกมา
อย่างหนึ่งกุญแจเนี่ยต้องอยู่กับเราตลอด ตอนนี้เยอรมันหนาวค่ะทาเชื่อค่ะ autumn แล้ว นะฮะอ้าวโอเคนะครับ
งั้นมาดูเรื่องนี้นะฮะ เร็วๆนี้นะครับโอบามานะฮะบอกว่าเตรียมส่งมนุษย์ไปดาว
คารปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี่ไงที่มีเลียวนาร์โดไปเปล่าวันนั้นหนูอ่านข่าวนี้ เหรออันนี้อันนี้ไม่น่าจะ

เนี่ยบารักโอบามาไม่ใช่ บารักโอบามา บารักโอบามา วันนี้มาผวยคำเลย อะไรอยู่
ประกาศร่วมมือภาคเอกชนนะฮะส่งมนุษย์เหยียบดาวอังคาร
ตั้งเป้าทำให้ได้เร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อย
เขาบอกว่าถ้อยแถลงของประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยนะครับ
ถือเป็นการยืนยันข้อตกลงที่มีมาอย่างยาวนาน
ในการเป็นพันธมิตรกับบรรดาบริษัทต่างนะฮะ
เพื่อเดินหน้าภารกิจสำรวจอวกาศในอนาคต
พร้อมทั้งระบุนะฮะถึงรายละเอียดใหม่
เกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
โดยเฉพาะด้านสถานีอวกาศนานาชาติเขาว่าอย่างนั้น
นะครับเขาบอกตอนนี้เนี่ยนะฮะมีบริษัทนะครับหกแห่งแล้วนะฮะที่ได้รับเลือกให้ทำงานด้านที่อยู่
ในห้วงอวกาศลึกนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยนะฮะร่วมกันทั้งหมดเนี่ยนะหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ตลอดระยะ สอง ปีข้างหน้า
โดยบริษัทดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีโอ้โหบริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทนั้น
เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะฮะ
สถานีอวกาศอนาชาติได้ติดตั้งท่าเทียบอวกาศเพิ่มเติม

ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย ยุโรป ญี่ปุ่น แคนาดานะครับ
ซึ่งช่วยให้บริษัทต่างสามารถจอดยานได้มากขึ้นนะครับ
และเมื่อภารกิจของสถานีอวกาศนานาชาติสิ้นสุดลงนะฮะในปี สองพันห้าร้อย
ถ้าเทียบอวกาศทั้งหลายเนี่ยโทษนะฮะ
ค่าที่โอกาสดังกล่าวเนี่ยแล้วก็มียานทั้งหลายเนี่ยมาจอดอยู่เนี่ยนะครับ
จะถูกใช้เป็นฐานสำหรับช่วยเหลือจัดตั้งสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์อื่นๆต่อ
รื่องเป็นราวเลยทีเดียวนะเนี่ย นะฮะคือตอนนี้เขาร่วมมือกันแล้วนะครับ
ทั้งรัสเซียเอยอเมริกาเอยยุโรปญี่ปุ่นแคนาดาเนี่ย
แล้วก็ไปสร้างสถานีอวกาศข้างบน แล้วใครเขาแบบเอายานขึ้นไปจอด
ก็จะไปจอดเทียบท่าไอสถานีอวกาศอันเนี้ย
เอานี่ก็จะหมดฤดูการเข้าไปแล้วแล้วมันจะมาสารต่อไหมคนใหม่
ก็ต้องก็นั่นไงแต่ที่ ถึงเขาจะได้ต่อไหม
ไปแต่รู้สึกว่าโอบามาก็ยังจะดูแลเรื่องนี้ต่อไป
เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาคิดมาอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางประตูประเทศโดยตรง

เป็นส่วนตัวของเขาที่มีการดีลกับหกบริษัทใหญ่ตอนนี้
เอ้าเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้านะครับช่วงหน้าค่ะ
มีข่าวว่าเว็บนอกเขาบอกว่าลวงโลก

จริงเหรอใหญ่โตอยู่สามสี่

คิมจะต้องยุ่งเรื่องนี้เดี๋ยวกลับมา

เดียวเชียว สนับสนุนโดย

ไปจำนวนล้านกว่าเหรียญสหรัฐ
ทำให้ตำรวจนะฮะเร่งรีบสืบสวนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พบร่องรอยเลยว่า

ได้มีการออกมากล่าวอ้างนะครับว่า
สาเหตุที่คิมถูกปล้นนั้น

เว็บไซต์ซุบซิบจากต่างประเทศนะฮะเอ่อ
ได้มีการออกมาเผยว่าเหตุการณ์โจรกรรมในปารีสเนี่ย
การจัดฉากเพื่อตบตาคุณผู้ชมต่างๆนานาทำให้ฝ่ายเจ้าทุกข์อย่างคุณคิมเนี่ยนะครับ โกรธมากนะครับแล้วก็ปี๊ดแตกเลย
กะว่าจะฟ้องเอาเรื่องจากเว็บไซต์นี้ให้ได้นะครับ อืม
ที่มาหาว่าเธอเนี่ยหลอกลวงผู้คนนะครับ
เพราะในคืนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เหตุการณ์นอกจากตัวเธอเอง
จึงทำให้มีหลักฐานแล้วก็มีน้ำหนักพอนะครับ
แต่ว่าเซเลปสาวเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเหตุการณ์
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะที่สำคัญเนี่ยแหวนมั่น
มูลค่าหนึ่งร้อยล้านของเธอเนี่ยนะฮะถูกจี้ไปจริง ๆอ่า หายไปอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับแต่อย่างไรก็ทีเนี่ยนะฮะทางทางทีมของคิมนะครับ
ต้องการให้เว็บไซต์ที่ลงเนี่ยนะครับได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษ
อย่างเป็นทางการนะครับที่หาว่าเธอไปโกหกหลอกลวงประชาชน
จนล่าสุดนะฮะเว็บไซต์คู่กรณีเนี่ยนะครับได้มีการลบบทความดังกล่าวทิ้งหายไปแล้ว
แต่ไม่มีการขอโทษใด
แต่ว่าล่าสุดนะฮะทางดาราสาวก็ได้มีการยื่นฟ้องเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ
ที่ปล่อยข่าวกล่าวหาเธอว่าเธอจัดฉากปล้นเครื่องเพชรเอ่อ

เพื่อหวังว่าเอาเงินจากชดเชยเงินชดเชยจากบริษัทประกัน

ถ้าเกิดประกันต้องจ่ายนางสี่ร้อยล้านดอลลาร์ถ้าเกิดคน แล้ว
คือเขาจะยอมจ่ายเลยไหมก็น่าจะเช็คอีกเยอะเหมือนกันเนาะจนกว่าจะจับคนผิดได้อะ อะไรเลยคุณมีคนเดียวถูกไหม

เลยถูกไหมฮะที่เขาบอกมา แล้วใคร อืมอืม เพราะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆเขารู้อยู่คน เคยสันนิษฐานว่า เป็นอย่างที่คุณม้าเคยเคย เคยใส่ไข่เอาไว้ตอนนั้นใส่ไข่ว่า เป็นไป

ไม่ให้มันตกข่าวด้วย

ใช่ไหม

อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร

จูจูบวุ้นเส้นนะหลังเจออุปสรรคครอบครัว
ขอให้เพื่อนมีสติที่ดีในทุกย่างก้าวรักมากนะ
ในจังหวะที่ชีวิตกำลังจะมีปัญหา

การให้กำลังใจนับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เช่นเดียวกับล่าสุดเนี่ยนะเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ดุกดิกดุกดิกจุบปะ
เพื่อนซีอย่างสาววุ้นเส้นเห็นไหมคะ
ที่กำลังพอเจอปัญหาครอบครัวหรือหลังจากมีข่าวออกมาเนี่ย
ก็กำลังเตรียมตัวที่จะทำการหย่าร้างใช่ไหม เออกับ อืม

ไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีมิตรภาพที่แสนดี
ให้เรามีสติที่ดีในทุกย่างก้าว
แค่นี้เป็นบุญที่สุดแล้ว
แฮช แท็กรักมากสุด ค่ะ
ไหวอะไรนะฮะของทางคุณชาคริสก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือถ่าย
ออกหมดเลยเพราะว่าไม่อยากให้เล่น
ตอนนี้ก็คุณแพตตี้อังสุมารินเขาก็บอกว่าเขาหายหน้า
หายตาไปเพราะว่าเขากำลังถ่ายทำอยู่นี่แหละค่ะ

ตนไม่แน่ใจเพราะว่าบทเพิ่งเสร็จ
ยันฝ่ายชายเข้าใจแล้วก็ไม่ก้าวไก่เรื่องงาน
ด้านพระเอกก็ไม่เกร็งนะคะย้ำว่าคุณแดนเนี่ยบอกว่าเต็มที่เลย
คือให้เล่นเขาบอกเรื่องงานเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียส

ฟุ้งว่าตนแล้วก็แดนได้ไปแจกลายเซ็นในสัปดาห์หนังสือเร็วนี้
ก็แบบเป็นหนังสือเล่มแรกของตนเนี่ยมีรูปถ่าย

อืม เนาะนี่นะครับคุณแดนกับคุณแพตตี้

อะไรแบบนี้ ไม่ได้ค่ะก็ ก็หนูแค่คู่หนูน่ารักอะ เออเขาก็ ทำไมเหรอ

ทำไมเหรอ เอาคุณแม่เป็นแพตตี้อังอัง

อ่า

นับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
มาเลยมาเลยเบลล่าเบลล่าเจมส์จิ
โอ้ยไปดังมากเลยที่กัมพูชา
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะหลังละครวิมานเมฆขลา
ซึ่งเข้าฉายที่ประเทศกัมพูชา
สาวหน้าหวานอย่างเบลล่านารี

โอ้โหชาวเขมรฮือฮากันเป็นที่สุดเลยทีเดียวค่ะ
ด้วยฝีมือการแสดงที่น่าจับตาอีกทั้ง
ใบหน้าอันสวยคมนะของสาวเบลล่าของเราเนี่ยนะฮะ
ก็เรียกเสียงแบบว่าเกลียวกราวนะฮะ
จากแฟนๆ เขมรได้ อะไรนะ เรื่อง อะไรปวิน รดานี่ใช่ไหม เรื่อง
วิมาน เมขลา ที่มันจริง วิมาน เมขลาเออวิมานเมขลาก็คือเขาเล่นกับแอนแอนดิว ถูกไหม ค่ะ คือตอนนี้เรื่องนี้ไปฉายที่เขมร ช่องทีวีเอาไปแต่เหมือนว่าทางเจมส์จีเขาเป็นคู่คู่แบบว่า เออ คู่จิ้นคู่จิ้นของของ เขาก็เลยเอาไปด้วย เล่นละครด้วยกัน ปรากฏว่าเบลล่านี่ดังมากที่นู่นจากเรื่องวิมานเมขลา เออ เข้าใจไหม

ก็เป็นแบบทางช่องที่วีตอลไป
น่าจะชื่อนี้นะ ไม่ ปวินรัตดา

โอเค เลิศเลิศเลิศ อ่าฮะ

เหมือนกันหมดเลยพ่อแม่ของคนเราเนี่ย
เท่านั้นไม่พอนะยังล็อกคิวสาวเบลล่าเนี่ยนะคะ
กับแฟนเขมรนะพร้อมกับคู่จิ้นเจมส์จิเนี่ย

ซึ่งเล่นกับอีกคนนึงคือ

เพื่อที่จะเอาไปฉายต่ออีกแล้วนะเขาก็เลยอะไหน
ก็ไหนมาแล้วก็มาเลยนะเอาเจมส์จิมาด้วยเลยทีเดียว
เขาบอกว่าน่าจะประมาณสักสองร้อยคนได้

ถือว่าเป็นการต้อนรับนะฮะ

ต่างบ้านต่างเมืองต้อนรับเต็มที่เลยเนาะ

กรี๊ดการ์ดก็แบบว่าดังกระหึ่มกันไปเลย
เดียวนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าชาวเขมรทุกเพศทุกวัยเนี่ยรวมกันเป็นพันนะ
เขาก็ไปเฮกันที่นั่นต่อเลยทีเดียว
เมื่อก่อนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งดาราเนี่ย

อ๋อใช่ ดังมากใช่ไหมเมื่อก่อนดังมากนะ
แล้วพอตอนหลังก็มันจะมีเหตุอะไรสักอย่างนะก็เลยมีปัญหา
แต่ก่อนนั้นโอ้โหเธอเป็นแบบ
ตอนนั้นดาราเขมรก็มาดังบ้านเราก็มีนะผู้หญิงอะ

ชื่อเดี๋ยวก่อนโอ๊ยตายแล้วติดอยู่ริมฝีปากดูสิ
แต่จริงแล้วนะ เอ่อ เดี๋ยวก็เดี๋ยวนึกออก
คนกัมพูชาก็สวยสวยสวยคม
คม สวย คมเออ จริงๆ สวยคมคมอืมแต่จริงๆคนคนกัมพูชาดูละครไทยเยอะนะคะ
ใช่ ดูเยอะดูเยอะ สเวตอะไรนะดีสเวต
ดีสเวตใช่ไหมใช่ไหมมีไหม เขาก็ดัง เหมือนกัน ใช่ดีสเวต แต่ เก่งเนาะยังจำได้ คุณแม่จำได้ นะ อีกหนึ่งข่าวที่อยากเห็นใช่ไหม
ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพ
แล้วก็ไม่รู้ยังไงอยู่ดีก็กลับมาคบกัน
คือกลับมาคบกันแล้วขอแต่งงานเลยค่ะ อืม

สำหรับคู่นี้ก็เห็นกันไปแล้วนะคะ

จะเป็นยังไงจะเป๊ะปังอลังการงานสร้างขนาดไหน
ที่บอกเป็นธีมแบบว่าเป็นการ์ตูนหรือเป็นแฟนตาซีหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ

ก็บอกคุณเพชรจ้าคือผมจำได้นะประมาณสักปีที่แล้ว

มากเลยนะคือแบบเห็นนิวเคลียร์ใส่ชุดโป๊หน่อยเอ้ย
เปลี่ยนไม่เอาพี่ไม่ชอบทำไมใส่อย่างนี้
ห่วง แต่ทุกวันนี้หลังจากตัวเองทำผิดไงไปงานแต่งงานเพื่อนไว้ด้วยกันเสร็จ เป็นห่วงห่วงแฟน
กลับมาบ้านนิวเคลียร์มาส่งเสร็จปุ๊บ

โผล่มาอีกทีอ้าวเพชรจ้าหนีออกไปเที่ยวจ้ะ

นิวเคลียร์ก็เลยโกรธครั้งนั้นตั้งแต่นั้นเนี่ยเดินสี่เท้าอยู่กรงหลังบ้าน

ทำตามครับครับอย่างเดียว ใส่ว่าว่าแบนเฮ้ย
เจอนี่ไม่ทักพี่หนุ่มไม่ทักนะ ห้อง อ้าว เฮ้ยเขาไม่ทักพี่หนุ่มดักเป็นห้อง เมาเมา ห้องอย่างนี้แล้วตอนนี้ ว่า

เพชรจ้าข่าวว่า ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน อะไรอีกแล้วว่า คุณแม่เอาอีกแล้ว ใช่ไหม เออ อะไร เพิ่งรู้เหรอ เขาว่าอย่างนั้นเหมือนกัน เขาว่าอย่างนั้น พี่มา พี่มาข่าวว่าแล้วมามากำข้อมือผม

พี่เมย์คนเดียวไม่รู้ เออหนูไม่รู้เรื่องอีกแล้วอะทำไมรถเมย์ไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวอีกแล้วอะ นี่ในฐานะคนดูคนดูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันคนดูก็คงอยากรู้เหมือนเราที่แบบเออ

แล้วคุณเพชรจ้าเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากิน
ซื้อบ้านล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังหกสิบกว่าล้านบาทเพื่อเป็นเรือนหอ

เขาก็เหมือนกับมีเวย์ของเขาที่ขายอยู่

แล้วก็รับงานเป็นพิธีกรเนี่ยตลอดเลยนะฮะ
คือเรียกว่างานคือไม่เกี่ยงคือสู้เป็นคนสู้ไม่เกี่ยง

เออแล้ว ผลิตภัณฑ์เขาก็ ขายดีมากเลยผลิตภัณฑ์ของ
ตอนแรกนางพานิวเคลียร์ไปดูเรือนหอ
หลังจากที่ทะเลาะกันแล้วก็ไปง้อกันไปดูเรือนหอเสร็จปุ๊บ

เข้ามารู้สึกแบบยังไม่ใช่
เปลี่ยนไปดูอีกที่หนึ่งยี่สิบห้าล้าน

จนกระทั่งเข้าหลังนี้อุ้ยหลังนี้ใช่

หันไปถามเท่าไหร่ครับหกสิบห้าล้านค่ะ

ได้ต้องยอมเพราะทำผิดไปแล้ว

ผมเพิ่งไปบ้านเขามาบ้านเขาแฮปปี้มากดีมากเลย
อืมดีดีโอเคเนอะก็ขอแสดงความยินดีด้วย มาเรื่องต่อไป ยินดีด้วยกับทั้งคู่ค่ะ
คุณพอสอันนี้จะได้มีโอกาสแต่งงานเหมือนกับทางนี่เขาหรือเปล่า
เพราะว่านี่ก็มีข่าวปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ตัดญาติขาดมิตรในครอบครัวเหมือนกันครอบครัวอีกแล้ว
ลักษณะออกมาคล้ายแนวคุณขวัญกับทางน้องลูกแก้ว
อืมคุณขวัญคุณก๊อฟ นี่เขาบอกว่าเรียกว่าหาทางจบไม่เจอจริง ๆ นะฮะ
สำหรับความขัดแย้งของพระเอกหนุ่มพอสลันนะครับ
แล้วก็นักแสดงสาวกิฟต์ดาราพดาชื่อก็แปลกเนอะดาราพดานะครับ
หลังฝ่ายชายเนี่ยนะฮะไปคบหากับน้องสาวนะฮะของคุณกิฟต์ที่ชื่อว่าน้องเกรซ
จนกระทั่งคุณกิฟต์ประกาศตัดขาดน้องสาว
เพราะถ้าตราบใดยังคบอยู่กับพอสเนี่ยอย่ามาเป็นน้องสาวฉันอีกเลย

ทั้งคู่มีการโพสต์ธรรมะเหน็บแนมกัน

งานนี้นักข่าวก็ไปเจอคุณพอสเข้า

ผมไม่ได้ระบุว่าผมไปว่าใคร
ในชีวิตประจำวันคนเราเนี่ยอยากโพสต์อะไรเราก็โพสต์ได้
ฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะรับก็รับไปดิ
เออแต่ยืนยันว่าไม่ได้ว่าหรือว่าเหน็บแนมใคร
แต่อาจจะเป็นจังหวะพอดีคนก็เลยมาโยงกัน
สุดท้ายผมก็โดนด่าอีกแล้วก็หัวเราะนะ
เรื่องโซเชียลนะครับก็อยากจะให้ใช้วิญญาณในการฟังหรือการชมด้วยนะครับ
เพิ่งไปตัดสินใครหากคุณยังไม่รู้ความจริง
ผมเลยตัดสินใจลบข้อความนั้นออกซะจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ส่วนที่กิฟต์ให้สัมภาษณ์ผมเองก็ฟังแล้วนะครับ

หรือว่าความสัมพันธ์ของผมกับเกสก็ยังทุกอย่างก็ยังปกติอยู่

แต่บางทีผมอยากจะบอกว่าผมสงสารคนรอบข้างที่โดนไปด้วย
อย่างเกสเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ
แต่สุดท้ายต้องมีคนมาต่อว่าเขา

ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนก็จับตามองอยู่ว่า
อืม

ที่แบบว่าพอหลังจากเราก็ตัวอ้วนบวม

ใช่ แล้วตัวผู้หญิงรู้จักไหมคะคุณแม่?
อันผู้หญิงเนี่ยไม่รู้แน่เลยกัดเล็บเลยมองบนเลย

หนูก็ยังไม่รู้จักเนี่ยรู้จักตอนนี้แหละ
ส่วนส่วนน้องพี่สาวเขาผมก็ไม่รู้จัก
คือเป็นน้องของดาราเป็นนางแบบน้องกิฟต

น้องกิฟต์ตาโตเนี่ยน้องเกรสอยู่ซ้ายนี่อยู่นี้

ก่อนเนี่ยทั้งคู่เนี่ยคือเป็นพี่น้องรักกันมาก

ก็เลยเหมือนแบบเสียหน้าเหมือนกัน
เขาเคยออกตัวไปแล้วออกตัวแรง

เหมือนเราเรา
ห้องบ่อยนะเรารู้นะพี่หนุ่มเคยห้องมาหรือเปล่า
มาบ่อยไง ทำไมแบบ ไม่เห็นครอบครัวก่อน
เพราะว่าวันที่ออกตัวแรงมาก

เพราะว่านางออกตัวแทนอย่างที่แองจี้บอกนะ
คือคือกิฟต์นี่เคยเป็นเพื่อนรักกับพอส

กลับไปคบกันอีกเขาก็เลยต้องไปอยู่กับเพชรจ้า
นี่พี่แต่น้องไม่รู้ค่ะอยากรู้ข่าว นี้ เราอะ เรา พง
ห้องอีกแล้ว นี่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังหน่อยสิ นี่เขาบอกนางเอกนางเอกแบ๊วฟาดพระเอกเรียบ แบบว่านะ
พี่อ่านข่าวนี้กันไปแล้วใช่ป่ะ หลายคนคิดว่าเป็นรถเมย์

นางเอกแบ๊วฟาดพระเอกเรียบ
เขาถามว่ารถเมย์หรือเปล่า เงี้ย เออเห็นไหมเห็นไหมแอง จี้ ไม่ใช่ละเธอ แบ๊วตรงไหนวะ แบ๊ วเขาแบ๊วนะดูเงียบๆแบ๊วนะ นางก็ แบ๊วอยู่ เบล ไม่แต่ คือ การเล่นละครพี่เมย์อาจจะ
เป็นเจ้า บทบาท ไม่ไม่เล่นเล่นละคร อย่างเช่นลายหงส์ที่ผ่านมาค่อน ข้างแซ่บ ค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างว่าผ่านผู้ชายมาเยอะ ในละครนะ ครับ แต่ หมายความว่าแต่ตัวจริงพี่เมย์เป็นคนสดใสน่า รัก สายแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยมาเจ้าบทบาท แล้วเกี่ยวอะไรกับแบ๊วอะนั่นมาในละคร อิน เกิน แล้วอ๋ อไม่ใช่ นะคะแองจี้มาถามบอกว่าถ้าเราไอ้นี่เราก็เราก็คงบอกมั้ง ถ้าเรา อืม แบลว่า
สายฉัน นี่ไงกัดเล็บคุณแม่เขากัดเล็บอยู่เมื่อกี้กัดเล็บแล้วมองบนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาไปถามน้องเอสเตอร์แล้วเอสเตอร์เขาก็ปฏิเสธใช่ไหมว่าไม่ใช่เขาใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เขาก็คือเดิมทีก่อนหน้านี้

จะเป็นตัวของคนที่เคยมีข่าวด้วย
พวกเหมือนผู้ชายคนนั้น
ไม่ทำหรอกเคนเขาก็หล่ออยู่นะ
ก็แบบเหมือนกับตามประกบอยู่ตลอดถูกไหม เออเนอะ เคนภูมิภูมิเป็นแฟนกับเป็นเอสเธอร์ ใช่ เคนภูมิภูมิ
รู้จักไหม รู้จักสิ เด็กของพี่เอ แน่นอนรู้จักสิ พี่สมัยก็รู้จัก เอสเตอร์คุณแม่ก็ต้องรู้จักเหมือนกัน เอสเตอร์รู้จัก คุณแม่เขารู้จักเอสเตอร์อยู่แล้ว ฮะ ทุกคนร้องไห้หมดเลย เอสเตอร์รู้จักไหม อันนั้นรุ่นพี่พี่ต้องรู้จัก มีพี่สมัย
นี่เครื่องรบกวนของวันนี้นี่มีแต่ข่าวฮอตฮิตมากนะเนี่ยมีน้องขวัญเนี่ย มีอะไรบ้าง

ขวัญอุสามณีในฐานะลูกที่ขอเติบโตในแบบตัวเอง

คุณเจเจตรินคุณหมูพิมปากา

มาข้างกรอบข้างคุณวุ้นเส้น
ถึงเตียงหากรักเลิกแต่ก็มีรักแท้จากเพื่อน

วุ้นเส้นวิริธิพาไปเที่ยวขอพร

คือตอนนี้เรียกว่าขึ้นคู่กันเลยนะ

คือตอนนี้ข่าวที่ดังที่สุดในประเทศไทย

ก็คือหนึ่งข่าวคือของน้องขวัญ

เอาอีกแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่ไหม ว่า
มันก็มีข่าวตอนนี้มันยังไม่มีอะไรก็มีแค่สองคนนี้

ก็ตอนนี้ใช่ไหมคะก็คือ

ก็ต้องรอต่อไปคือเป็นคิวของพี่ชายคิดกับพี่วุ้นเส้น
ว่าจะพี่ชาคิดจะออกมาบอกว่าอะไรบ้าง

ซึ่งในหมายเชิญเนี่ยมีชื่อพี่วุ้นเส้นด้วย

แต่ปรากฏไปมาคือพี่วุ้นเส้นก็เหมือนโพสต์ ฝากทางทางผู้จัดการอะก็บอกแล้วว่ายังอยู่ที่ฮ่องกงอะไรเงี้ยยังไม่มายังยังยังไม่พร้อมที่จะตอบปัญหาอะไร
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้คนก็ต้องต้องรอพี่ชาคิดนะคะ
เพราะพี่ชายคิดว่าถูกมี
ถูกมี ไม่ต้องตามเขาหรอกปล่อยเขาไป

ตอนนี้รู้สึกว่ายอดที่คน ที่ยอด วิวที่คน ดูที่พี่ม้าพูดในรายการของเราเนี่ยตอนนี้สองล้านคนแล้วนะครับ ถึงจริงยอด วิว คนดู เพียบ ไม่ ต้องย้อน กลับมาหรอกจริงเห รอ ใช่ พี่ม้าเราไม่ใช่แค่วันเดียวนะพี่หลายวันด้วยที่พูดไปนะมีหลายคลิปมากเลย
ใช่แต่คลิปเดียวเนี่ยที่พี่ม้าพูดไปเนี่ยนะฮะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะลูกที่มาเกิดกับเราเนี่ยเรา

ไม่ได้ เนี่ยเออหนูดูอยู่อันเนี้ย ที่พี่มาพูด แต่ตอนนี้ ก็เหมือนมีกลุ่มที่แบบว่าเห็นใจพี่ลูกแก้วนะคะ มี มีกลุ่มไหม โดนสิ โดนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเดี๋ยว อุ๊ย มีมีหมอดูชื่อดังบางคนเห็น เห็นด้วย แล้วก็แบบ หมอดูชื่อดังคนนั้นชื่ออะไร ปิดปิดปิดปิดปิด ใครฮะ แองจี้ แองจี้เร็ว อ๋อ

เขาก็อาจจะมองในมุมนั้น
เห็นใจแม่ถ้าเข้าใจแม่ก็อีก

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ